คุณเคยเห็นกิ้งก่าผสมงูไหมคะ?

หมายถึงหมายถึงว่ากิ้งก่ามัน

มันชื่อว่ามันชื่อว่ามันชื่อว่า สความาตา มีชื่อไหม
สางห่าหรือว่างูคาหรืองูขา

สัตว์ประหลาดหางยาวคล้ายกิ้งก่าผสมงูตัวนี้เนี่ยนะคะ
ยาวหัวจรดหางสี่สิบเซนติเมตร

นางสาวธรรมสรน้อยพญาเจ้าของบ้านอะ

นางสาวธรรมสรเล่าให้ฟังนะคะว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้

แล้วก็ชี้บอกแม่แม่ดูสิ

รีบวิ่งไปคว้าลูกออกมาแต่พอดูไป

พอเห็นมีขาก็เลยมั่นใจว่าไม่ใช่งูแน่ล่ะ
ก็เลยเอาไม้กวาดเขียใส่กระมังไว้ก่อน

นี่มันตัวอะไรกันนะหน้าตาไม่
เคยเลยทีเดียว อย่างที่บอกมันคือสางห่างูคาหรือว่างูขานะคะ
เป็นสัตว์เลื้อยคลานในอันดับสความาต้าเช่นเดียวกับงูและกิ้งก่า
จัดอยู่ในวงจิ้งเหรนน้อยหางยาวค่ะมันจะอาศัยอยู่ตามป่าย่าแล้วก็ป่าละเมาะ
จะใช้หางยาวของมันเนี่ยพาดใบย่าเพื่อเหวี่ยงตัวงับแมลงกินนึกออกไหมคุณ
เอาหางล็อกไว้แล้วก็เอาตัวกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นมางับแมลงกินนี่แหละ
มันจะออกไข่ครั้งละ สองถึงสี่ ฟอง พบได้ทุกภาคของประเทศไทยเลยค่ะ
ใครเจอไม่ต้องตกใจนะมันไม่มีพิษไม่ดุแล้วก็ไม่กัดด้วย
ไม่ต้องไปต้มยำทำแกง ไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดอะไรมันมีสายพันธุ์ของมันอยู่
จริงมีอยู่จริงนางสาวธรรมสรเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดีกว่า
เพราะว่าถ้าเลี้ยงไปสงสัยตายแน่เลยโอ้นี่จับยุงจับแมลงอะไรมาให้กินเพียบเลย
ครับ น่าเอ็นดูเนอะ
ใครคะ อีตัวนี้เหรอคะ นี่ ตัวนี้แหละน่าเอ็นดู
เลี้ยงไหมล่ะ ไม่ ไม่เอา สักตัวเอาไหม หางยาวๆน่ารักดีนะครับ